เรามาปิดท้ายรายการด้วย

ไปดูกันนะฮะว่าลายมือนี้สวยงามขนาดไหนครับ
เป็นฝีมือของเด็กนี่แหละฮะ

ไม่ต้องสงสัยเลยเพราะเป็นพี่น้องกัน

เด็กหญิงกรอบกุลเด็กหญิงกรอบแก้ว
เด็กหญิงกรอบการกาบริเทพนักเรียนชั้นป สี่ทับหนึ่ง
ทั้งหมดเป็นแฝดสามพี่น้องอายุ สิบ ปีนะครับ
ตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลเอี่ยมสุกอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
เข้ารับรางวัลการประกวดคัดลายมือระดับ
จังหวัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมาบรีรอบชิงชนะเลิศ
จากนายโชคชัยเดชอมรทันผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม

เด็กหญิงกรอบแก้วได้รางวัลชนะเลิศ
ระดับประถมศึกษาเป็นตัวแทนจังหวัดมหาสารคาม
แข่งขันในระดับประเทศต่อไปนะคะ
ส่วนเด็กหญิงกรอบกุลและเด็กหญิงกรอบการ
ได้รับรางวัลชมเชยระดับจังหวัด
จากผู้ส่งเข้าประกวดทั้งหมด ยี่สิบ คนด้วยกันค่ะ
ซึ่งนางสาวนัชชาพรทึนหาร
คุณครูผู้รับผิดชอบการประกวดคัดลายมือ

บอกว่าแฝดสามพี่น้องอยู่ห้องเดียวกันเลยนะ
โดยเด็กหญิงกรอบกุลเป็นพี่คนโต

ส่วนกอบการนั้นเป็นคนเล็กทั้ง
เป็นคนร่าเริงแจ่มใสมีความรับผิดชอบดี
และที่สำคัญลายมือสวยทั้งสามคนเลยค่ะ
สวยจริงเนื้อตัวตรงเด๊ะหัวกลมเป๊ะเลยนะฮะ

เป็นไปตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
กำหนดจัดประกวดคัดลายมือระดับจังหวัดเฉลิมพระเกียรติ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนโดยเฉพาะระดับประถมศึกษา
ได้พัฒนาทักษะการเขียนที่เป็นระเบียบเรียบร้อย
มีความเข้าใจในรูปแบบของอักษร
และการสร้างทักษะในการเขียนอักษรไทย
ได้อย่างถูกต้องสวยงามตามแบบแผนมากยิ่งขึ้นนะครับ
ทั้งยังเป็นการกระตุ้นให้เยาวชนเห็นคุณค่า

และร่วมกันสืบสารเอกลักษณ์ทางภาษาของชาติไทยอีกด้วย
การจัดครั้งนี้เนี่ยตอนที่มารับรางวัลเนี่ยนะครับ
นางสมพรเมตตาริกานนท์วัฒนธรรมจังหวัดมหาสารคาม
นำเด็กแฝดทั้งสามคนมารับรางวัล

ลายมือสวยด้วยตอนเด็กไม่อยากจะบอกเลย

ลายมือสวยเหมือนกัน ลายมือสวยฮะได้รางวัลด้วยนะ
ได้รางวัลคัดลายมือหัวนี่ต้องกลมตัวต้องตรงเป๊ะ
ตะลึงเลยสิปัจจุบันลายมือเป็นแบบที่เห็นลายมือนักข่าวก็จะ
ใช่เขารู้ได้เฉพาะตน
อ่านแล้วแบบจดชาวเลขจำได้คนเดียว
เป็นตัวอักษรเฉพาะตัวเองนะฮะ